ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
ร้อนร้อน สวัสดีครับ

ดีเจเชาเชาลูกทีมกอล์ฟซิลล่า
พลากุ้ง หัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป

ดีเจโป้งลูกทีมพลากุ้งพุ่งไป

เราอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์กรุงเทพ
ซึ่งเป็นสถานศึกษาแห่งแรกที่จัดการเรียนการสอน
โดยใช้หลักสูตรการศึกษาของประเทศสิงคโปร์
และหลักสูตรของสหราชอาณาจักรมาใช้เป็นหลักสูตรพื้นฐานครับ
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้
นั่นก็คือ การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
โดยมีรถ Mazda เป็นยานพาหนะคู่ใจ
โอ้โห เยี่ยมเลย ยอด สุดยอดครับสุดยอด
ทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันทีครับ
โอเค สบาย ผมกินไวอยู่แล้วฮะ
แต่ทีมที่แพ้คุณจะต้องได้รับกับบทลงโทษ
ที่อาจจะทำให้คุณถึงกับคลานกลับบ้าน

และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

จัดการเลยจัดการเลยสบายแล้ว สบาย โอ้ย

ร้านที่ หนึ่ง บ้านการพลู

จะบ้าใครกินยาง ไอ้บ้า นึกว่าให้กินยาง

ทีมคุณพลากุ้งครับ มองคุณก๊อฟแต่มาทางพลากุ้ง

ครับผม ให้ทีมคุณกอล์ฟเป็นคนเลือกก่อนครับ

บะหมี่เป็ดหมูแดง เฮ้ย
งเฮียเม้งไปห้าร้อย นายเรือง สองพัน อะ สองพัน ทีมคุณภาคกุ้งนะครับเป็นการวิเคราะห์ที่ต้องบอกเลยว่ากะโหลกกะ

พื้นหญ้าฟอฟอเลย เพราะว่าสามร้านนี้ผมจะพูดเลยว่า

ร้านอาหารไทย งั้นผมใส่ ห้าร้อย

อาหารจีนเนี่ยเราใส่เต็มๆหน่อยดีกว่า

พัน ผมว่าร้านในเรืองน่าจะแพงกว่าเฮียเม้งเนี่ย

ในเมืองเนี่ยเป็นเอ้าเฮ้ยเข้าไปกันหมดแล้ว
ผมขอผมขออนุญาตมาคุยด้วยได้ไหม เราระหว่างรอ

การ พลูเนี่ย โอ้ยังไม่จบอีกเหรอครับเนี่ย

ร้อยเฮียเม้งเนี่ยครับผม เออ
ห้าร้อย เหลือร้านสุดท้าย พันสามร้อย
โอเคตามนั้น โอเคครับ โอเค
ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีกับการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ
แต่ถ้าคุณตัดสินใจผิด
คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ทีมละหนึ่งครั้งที่จะโทรหาผม

ขอให้ผมช่วย ให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ครับ อือฮึ

เดินเข้าตรงกลางก็ได้ โอ้

และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาท

และร้านที่ สาม สองพัน บาทครับ
ส่วนทีมคุณพระกุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง เจ็ดร้อย บาท

และร้านสุดท้ายร้านที่สามจำนวน หนึ่งพันสามร้อย บาท
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร
และปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน
ไป บ้านการภูพี่ เฮ้ยไงวะ ตรงไปเหรอ?

แล้วก็เลี้ยวออกถนนโรจนินเนี่ยนะครับ
บ้านการภู ซ้าย ซ้ายมือซ้ายมือนี่มันนิด เดียวใช่ไหม แล้วแล้วนิดเดียวเลย จานภูเหรอ ไม่รู้ไม่ เคยเห็นว่ะพี่เคยเห็นแต่บ้านตากอากาศอะแถวเนี้ย เออการ ภู เออก่อนถึง
เอาเหรอ เอาล่ะได้เรื่องแล้ว ก่อนถึงแถวนั้นเลย แถวนั้นเลย
แถวนั้นเลย รู้จักแต่บ้านตากอากาศ
เฮ้ยอันนั้นร้านเพื่อนผมเลย เอานี่ไงบ้านการฟูตรงไปตรงไป ตรงไปตรงตรงตรงคุณตรง นี่ไงนี่ไง เออนี่ไง ไหนไหนกุ้งแม่น้ำไซยักษ์ นี่ไงนี่ไงบอกแล้วนี่ไง วิ่งเลยวิ่งเร็วไอ้ไอ้เช้าไปวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วเข้าไปในร้านก่อนเร็วเข้าไปร้านก่อนเข้าไปร้านก่อน เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เอาเลยลงเลยลงเลยลงเลยลงเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยเข้าเลยเข้าเลยสั่งเลยสั่งเลย ทีมคุณกอล์ฟวางเงินในร้านที่ หนึ่งจำนวน หนึ่งพัน บาท ทีมคุณพลากุ้งวางเงินในร้านที่ หนึ่งจำนวน เจ็ดร้อย
หารไทยที่ส่งต่อสูตรความอร่อยแบบรุ่นสู่
รุ่น และให้ความรู้สึกเหมือนได้
ชื่อว่ามื้ออาหารคือการสร้างความ
มพันธ์ที่ดีในครอบครัว ร้านบ้านการพลูทำอาหารที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่
เมนูอร่อยรสนุ่มไปจนถึงรสจัดจ้าน

และสร้างบรรยากาศเหมือนกำลังนั่งทานอยู่ที่บ้านจริงๆ

ครับสวัสดีครับ เมนูนี้มีชื่อว่าต้มแซ่บปูไข่ดองนะคะ

ขอบคุณ ขอสมความปรารถนานะ ครับผม
โอ้ สาธุ ขอบคุณค่ะ

อ่าเจ็ดร้อย บาทจะได้ไซส์เล็กกว่าปกตินะคะ

เมนูต้มแซ่บปูไข่ดอง
ที่เสิร์ฟมาแบบหม้อไฟเพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อน
โดยเมนูนี้นำเอาปูทะเลที่มีไข่เต็มกระดอง
มาดองจนได้ที่แล้วนำมาใส่ในต้มแซ่บ
ที่ปรุงด้วยสมุนไพรไทยที่เพิ่มความเผ็ด
ร้อนและแซ่บถึงใจ บอกเลยว่าเป็นเมนูที่เผ็ดและเด็ดถึงใจแน่นอน
เฮ้ยโอ้ย เป็นไง อืม
เนี่ยคิดถูกเนี่ยหนึ่งพันนะร้านเนี้ย อุ้ยไข่ฉ่ำมากเลยอะ
ทำไมใส่แค่เจ็ดร้อย โอ้โห
น่าจะใส่สักพันห้าเนาะ เหรอ นี่ โอ้โหสองพันห้าเลยเนี่ย โอ้
เลอร์ อุ้ยอร่อยมากเลยอะอุ้ยเนื้อหวานมากเลยอะ ช่ำ